คุณผู้ชมครับวันนี้สภาผู้แทนราษฎรนะครับพิจารณาร่างกฎหมาย
งบประมาณประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันที่สอง
ฝ่ายค้านรุมรัฐบาลเนี่ยไม่แปลก
แต่การอภิปรายครั้งนี้พักร่วมรัฐบาล

เนื่องจากตัดงบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
รายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาเชิญครับ
ค่ะคุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการประชุมพิจารณา
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วาระแรกค่ะผ่านมาแล้วกว่าแปดชั่วโมงนะคะ
ในที่ประชุมก็ยังคงอภิปรายท้วงติงเรื่องของการจัดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็กระทรวงกลาโหมอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมไปถึงสสของพรรคภูมิใจไทยนะคะ
วันนี้ก็ยังลุกขึ้นอภิปรายพูดถึงการจัดงบประมาณกระทรวงสาธารณสุข
ไม่เหมาะสมด้วยค่ะซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการบริหารล้มเหลวของรัฐบาลด้วยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในห้องประชุมกันค่ะ กทมประกาศตอนเช้าผ่อนปรน ผู้ประกอบการร้านค้ายินดีผู้ประกอบการ
เตรียมที่จะปรับชีวิตของเขาเพื่อกลับมาเปิดร้าน ตอนเย็นสบคประกาศเปรี้ยง เปลี่ยนแปลง พอประชาชนเขาทราบ เราก็ไปเปลี่ยน นี่คือความสับสนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับ ว่านี่คือความล้มเหลว นี่คือความบกพร่อง
งบประมาณในคราวนี้นั้น จัดทำอย่างไม่ตอบโจทย์
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้
ได้อภิปรายเหมือนกันครับว่าวันนี้เขาต้องการจะเห็นความมั่นคงของประชาชนในด้านใดของประเทศในด้านใด
ตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดครับ ว่าต้องการจะเห็นความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
หลังจากที่ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผ่านระบบ video conference ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเสร็จสิ้นค่ะ
ก็เดินทางมาประชุมที่รัฐสภาทันทีและก็ตอบคำถามเรื่องที่สสภูมิใจไทยไม่พอใจ
แล้วก็ชวนนายอนุทินให้กลับบ้านนะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจของนายอนุทินค่ะไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ส่วนภาพรวมของการอภิปรายวันนี้นะคะถือว่าอยู่ใน กรอบเวลาที่มีการกำหนดเวลาไว้นะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้านะคะประธานก็มีการแจ้งว่ากรอบเวลาในวันนี้นะคะ
พักร่วมรัฐบาลกับคณะรัฐมนตรีเหลือเวลาทั้งหมดสิบห้าชั่วโมงสิบหกนาทีค่ะ
ขณะที่ฝ่ายค้านเหลือเวลาทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมพิจารณา วันสุดท้ายนะคะ
ก่อนที่จะมีการลงมติค่ะซึ่งนายสุธินคลังแสงนะคะ
ประธานวิบฝ่ายค้านก็ออกมาบอกว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
การประชุมอภิปรายอาจจะเสร็จสิ้นก่อนเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
แล้วก็จะลงมติทันทีซึ่งฝ่ายค้านก็ยังยืนยันนะคะว่า
ฝ่ายค้านจะโหวตคว่ำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาตลอดทั้งวันนะคะ

ต้องจับตาดูท่าทีของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้นี้ท่านนายกบอกว่าก็เป็นสิทธิ์นะฮะ
ที่คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยจะตัดสินใจนะครับ

คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาโหวตอยู่แล้วล่ะไม่รับอยู่แล้วล่ะ
แต่ส่วนไหนของภูมิใจไทยจะตัดสินใจไปเหมือนฝ่ายค้านหรือเปล่า